วอเล็กบอลไปดูเรื่องราวความขึ้นไหวของฟุตบอลกันบ้างนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประชุม
ผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกชุด
เพื่อที่จะวางนโยบายครับ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
เป็นประธานในการประชุมผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชทีมชาติไทยในทุกชุด
ประเด็นสำคัญก็คือการวางนโยบายในการเตรียมทีมชาติไทยในชุดต่างครับ
สำหรับนโยบายของพันตำรวจเอกสมยศก็คือการยกระดับการพัฒนาทีมชาติไทยในอนาคต
โดยจะให้ทีมชาติไทยนั้นเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ต่างประเทศ
และจะเริ่มจากทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเป็นชุดแรก
โดยเตรียมที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดใหญ่ในเดือนกันยายนนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมเยาวชน สิบเก้า ปีทีมชาติไทยนะครับ
ที่มีโปรแกรมสำคัญก็คือศึกชิงแชมป์เอเชียในเดือนตุลาคมที่ประเทศบาเรน
ล่าสุดครับสมาคมฟุตบอลนั้นได้แต่งตั้งนายสมบัติแสงชาตินักธุรกิจและโปรกอล์ฟขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมครับ
ขณะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
หลังจากที่มีการมีกระแสข่าวออกมาว่าจะพลาดการอุ่นเครื่องกับทีมชาติอิหร่านก่อนที่จะลงเล่นในบ้านพบกับออสเตรเลียในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ล่าสุดครับสมาคมได้เจรจากับทางทีมชาติอีรานอีกครั้ง
โดยในช่วงเวลานั้นทีมชาติอีรานจะมีโปรแกรมไปเยือนทีมชาติซีเรีย
ซึ่งก็เล็งเอาไว้ว่าจะแข่งขันที่ประเทศมาเลเซีย หากทีมชาติไทย ขอไปครับ หากทีมชาติซีเรียนั้นเลือกสนามเหย้าที่มาเลเซียนะครับ
โอกาสที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องก็จะถือว่าลงตัว แต่ถ้าหากซีเรียนั้นเลือกสนามเหย้าชั่วคราวที่เลบานอน
ก็จะไม่สะดวกในการมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยครับ นอกจากนี้ทีมชาติไทยนั้นได้ยืนยันนะครับว่าจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติอุซเบกิสถานในช่วงกลางปีหน้าโดยจะบุกไปเยือนครับ
ขณะที่นายขจรเจียรวนนท์ผู้จัดการทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเปิดเผยว่า
เตรียมที่จะนำระบบโภชนาการที่เป็นมืออาชีพมาใช้ในการเตรียมทีมชาติไทยชุดใหญ่
เบื้องต้นครับได้เจรจากับพ่อครัวที่มีดีกรีลำดับต้นๆหนึ่งในห้าของโลกนะครับ
มาช่วยดูแลเรื่องของอาหารการกินซึ่งจะมีส่วนทำให้นักเตะนั้นมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น
รวมถึงรายละเอียดเล็กน้อยเช่นการพักผ่อนและการเดินทางครับ
นอกจากนี้ยังเตรียมเจรจากับแอดดี้ชริงเจอร์อดีตนักกายภาพทีมชาติไทยนะครับ
ให้กลับมาทำหน้าที่ในทีมอีกครั้งหนึ่งด้วย
หลังจบเกมนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยก็ได้แชร์คลิปของธีรทรบุญมาทันอดีตแข้งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
และคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เมินเฉยต่อกันนะครับ
และไม่มีการทักทายใดๆทั้งสิ้นหลังจบเกมทำให้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยธีราทรแยกทางกับบุรีรัมย์ด้วยดีจริงหรือไม่ครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือผู้สื่อข่าวและผู้บรรยายกีฬาชื่อดังที่ได้โพสต์ข้อความใน Twitter ว่าธีราทรวิ่งไปดีใจแล้วเอานิ้วจุปากต่อหน้าซ้อตายล่าสุดนะครับ
คุณกรุณาชิดชอบได้ออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้ว่าเกมบิ๊กแมชเมื่อวานนี้
ตนเองนั้นไม่ได้อยู่ที่สนามเนื่องจากติดภารกิจกับครอบครัวที่จังหวัดเชียงใหม่
ดังนั้นจึงขอให้เช็คข้อมูลก่อนที่จะมีการเผยแพร่หรือว่ามีการโพสต์ออกไป
แต่ว่าล่าสุดนะครับผู้ที่โพสต์ข้อความนั้นก็ได้ออกมาขอโทษแล้วก็แก้ไขข้อมูลดังกล่าวแล้วนะครับ
ปิดท้ายที่ข่าวไม่ค่อยดีนักของศึกฟุตบอลไทยนะครับเมื่อ
นายสรพงศ์ไกรเนธผู้ตัดสินเกมยามาฮ่าลีกวัน
ระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดในเกมที่บุกไปแพ้อ่างทอง เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ถูกผู้ไม่หวังดีทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ทำร้ายที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากได้รับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งหลังจบเกม
ซึ่งล่าสุดนะครับพลตำรวจโทสมคิตบุญถนอม
กำชับให้ผู้การภาคสี่เร่งหาผู้กระทำผิดมาลงโทษโดยเร็วนะครับ